ฝุ่นก็ต้องระวังฝนก็ต้องระวัง
คุณผู้ชมฮะคลื่นซัดฝั่งที่ประจวบคิริขัน
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่มันภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสิ่งผิดปกติทางธรรมชาติหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมไปดูนาทีคลื่นซัดกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คลื่นซัดสูงแนวกันคลื่นเอาไม่อยู่
น้ำทะเลทะลักเข้าท่วมถนนตรงนี้นะฮะ

แนวกันคลื่นอ่าวประจวบในเขตเทศบาลเมืองประจวบคลีขันนะฮะ
เขาบอกว่าคลื่นซัดมาแบบนี้คลื่นสูงสี่เมตรเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ทีมข่าวของเรานะ
ก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุที่เขาแชร์คลิปนี้กันอยู่นะครับ
ก็ไปพบกับนี่นักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติ

เหตุระทึกแบบนี้นะฮะมันเป็นภัยธรรมชาติหรือเปล่าคุณ
มันจะมีคลื่นซัดฝั่งมาแบบนี้คุณต้องหนีสิ
ปรากฏว่าเขาไม่หนีกันเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

คุณผู้ชมฮะเขาบอกเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติฮะ
แม่ค้าแถวนี้บอกแบบนี้บอกว่าโอ้ยอย่าไปกลัว
คือแปลว่าแม่ค้าเขาก็ชินปกติเขาปรับตัวได้อย่างนี้หรอ
ตัวได้มาทุกปีแต่ปีนี้อาจมาช้านิดนึง
แม่ค้าบอกว่าเขาจะมาตามนัดปีละครั้งเลย

ก็ทำให้ร้านค้ากว่า สี่สิบ ร้านต้องหยุดขายของชั่วคราว
กว่าน้ำมันจะลดและคลื่นจะไม่ซัดมาแบบนี้นะครับ

ไม่ใช่เป็นภัยพิบัติที่แปลกประหลาดจากปีก่อนเลย
แม่ค้าบอกว่าเพื่อนแม่ค้าในจังหวัดอื่นนะ

เป็นไงจุดของเธอน้ำทะลักท่วมเข้ามาแบบนี้
อันตรายนะเธอเดี๋ยวเธอถูกคลื่นซัดไป
แม่ค้าบอก ไม่เป็นไรจ้ะมาตามนัดทุกปีจ้ะ

กันนะครับ ค่ะ จริงๆมัน

มันมาช้าแต่มานะ มาเยอะเลย เยอะกว่าปีก่อนก่อน

ที่ว่าขายอยู่ข้างบนนู้นอะเออ

แต่เดี๋ยวมันก็ลงเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไม่ได้มีอะไร

คลื่นมันจะซัดแนวเขื่อนแบบนี้นะฮะ
ตลอด สองจุดห้า กิโลเมตรตั้งแต่รั้วกองบิน
ถึงสะพานข้ามคลองบางนางรมเขาช่องกระจกเนี่ยนะฮะ
แต่ก็อย่าไปใกล้นะถ้าไปถ่ายเซลฟี่ถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะตรงนี้มีแนวกันคลื่น
แต่อีกจุดหนึ่งได้รับความเสียหายที่ประจวบเหมือนกันคุณ
ที่บ้านทุ่งประดูกหมู่สองตำบลทัพสแก่อำเภอทัพสแก่

คลื่นมันซัดมาแบบนี้นะฮะ
ทำให้เพิงพักของชาวบ้านชาวประมงคุณได้รับความเสียหายนี่จุดนี้มันพังบ้านพังรั้วบ้านลงไปเลยอะพังเพิงพักลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่ริมหาดบางส่วน ค่ะ
หายไปเลยเป็นแนวยาวกว่าห้าร้อยเมตร

เพราะว่าคลื่นมันซัดเข้ามานะฮะ
ต้นสนชายหาดกว่าห้าสิบต้น
แต่ละต้นอายุกว่า สี่สิบ ปีถูกคลื่นซัด
จนล้มบ้างแหละจนหายไปบ้างแหละฮะ
ตอนนี้นายอำเภอทัพสแก่ลงพื้นที่ในการตรวจสอบความเสียหาย

แล้วก็แจ้งให้ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ติดกับชายฝั่ง

ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งนี้ก็ตามประกาศของกรมอุตุได้แจ้งเตือนคลื่นลมแรง
ในพื้นที่ภาคใต้ทะเลทั้งสองฝั่งเลย
จนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนี้
จุดนี้มันไม่ปกติจุดนี้เขื่อนก็เอาไม่อยู่สรรก็เอาไม่อยู่
เห็นไหมเพลิงพักพังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเราก็เตือนภัยกันนะคะ